ยนดิฉันยกให้เลยเดือนนี้เป็นเดือนของแม่พึ่งพุ่มพวงดวงจันทราชินีลูกทุ่งนั่นเอง
คักกันมาหลายวันและอย่างที่บอกไปว่าเขามีงานครบรอบการจากไปสามสิบปีของแม่พึ่งพุ่มพวงนั่นเอง
ศิลปินดาราเนี่ยตบเท้าไปร่วมงานกันเยอะเลย
หนึ่งในนั้นพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยไปกับเขาเหมือนกัน
เมื่อวานนี้เป็นวันที่สองของการจัดงานคุณผู้ชมครบรอบการจากไปครบสามสิบปี

อย่างที่บอกนะพี่มนต์สิทธิ์คนดีคนเดิมของเราเดินทางไปร่วมขึ้นคอนเสิร์ตด้วยค่ะ
แต่ก่อนจะทำการแสดงใดก็ต้องไปไหว้ขอพรจากหุ่นของแม่พึ่งก่อน
พี่มนต์สิทธิ์ไปไหว้หุ่นแม่พึ่งที่อยู่ภายในถ้ำทำเทียมนะคะ
ก็ถือว่าเป็นหุ่นที่สิบสามหุ่นตัวสุดท้าย
ขอโชคขอลาบนานทีปีหนจะมานะครับ
ซึ่งเลขที่ได้มานั้นก็คือ

จะมีโอกาสได้เดินทางมาแสดงความรำลึกกับแม่พึ่งด้วยตัวเองเป็นครั้งแรกตื่นเต้นมากเลย
เพราะว่ามาถึงบ้านเกิดของแม่พึ่งค่ะ
ตรงใจเพราะว่าเป็นตรงใจเป็นเลขที่คิดเอาไว้
แต่เอาดีเขาบอกว่าตามสไตล์มนต์สิทธิ์ดักหน้าดักหลังเอาไว้หลายเลขอยู่เหมือนกันคุณผู้ชม

ไหนก็ไหนแล้วเดี๋ยวเราให้ไปฟังความรู้สึกจากปากของพี่มนต์สิทธิ์กันหน่อยจ้า

ตกใจอยู่นะชอบอยู่นะเลขนี้
ผมมดคำสร้อยปีแรกที่ได้มาก็ ขอแม่นๆหน่อยนะ
เออก็แล้วแต่มิตรรักแฟนเพลงโปรดใช้วิจารณญาณในการชม

ขึ้นคำเตือนให้คุณผู้ชมด้วยตัวเองทุกครั้งเลย

เมื่อได้ฟังเลขเด็ดโดนใจของพี่มนต์สิทธิ์กันไปแล้วก็
ไปดูคอนเสิร์ตของพี่แกกันหน่อยนะ

เป็นการมาร่วมรำลึกถึงแม่พึ่งเป็นครั้งแรกนะคะ
ก็เลยเอาเพลงฮิตของแม่พึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเพลงตะวันรับฟ้า
เอามาขับร้องเอาใจแฟนเพลงนะคะรวมไปถึงเพลงฮิตของตัวเอง
อย่างเพลงจดหมายผิดซอง เอาเตรียมมาให้แฟนได้หายคิดถึงเหมือนกัน
แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมบรรยากาศของงานเมื่อคืนที่ผ่านมา
สนุกสุดเลยเพราะว่ามีนักร้องชื่อดังอีกหลายต่อหลายคนค่ะ
สลับกันขึ้นโชว์บนเวทีคึกคักมาก
ไม่ว่าจะเป็นดวงจันทร์สุวรรณีพี่อำพรแหวนเพชร
ส้มเช้งสามช่าพี่ดำรงวงทอง
รวมไปถึงศิลปินน้องใหม่อีกหลายต่อหลายคนค่ะ
ทางด้านพี่ส้มเช้งสามชาติเนี่ยเปิดใจกับทีมข่าวของเรานะ
บอกว่าปีนี้ตั้งจิตมาเลยยังไงก็ต้องมาร่วมงานให้ได้
เพราะว่าคือปีก่อนเนี่ยติดมาหลายงานไงปีนี้โอ้โหต้องมาต้องมา

ส้มเช้งบอกนะคะว่ายกให้แม่พึ่งเนี่ยเป็นไอดอลอีกคนนึงของชีวิตเลยนะ
และงานนี้ค่ะแอบกระซิบมาอีกแล้วบอกเราด้วยเขาไปหยิบเซียมซีมาเหมือนกันไปเขย่ามา พี่ส้มอยากเห็น
เนี่ยเขาเขย่ามาได้เลขหกแปดเก้า เลขสวย เลขสวยเหมือนกันนะคุณผู้ชมนะ
ยังอยู่ที่เรื่องตัวเลขกันต่อนะจ๊ะเพราะว่าพิธีกรรายการเศรษฐีป้ายแดงของเราพี่ป้องนะคะ
ถอยรถใหม่ป้ายแดงนี่ส่องเลขทะเบียนกันหน่อยจ้ะรอเรือศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้ากรุงเทพมหานคร
สุดยอดเลย เลขก็สวยดี ตกใจคิดว่าพี่ป้องไปขึ้นเวทีของแม่พึ่ง
แกรน ไม่ใช่ ก็ได้อยู่นะ
รัฐนี่ทำดีนะคะอันนี้เพิ่งวันที่สิบสองกันเองนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ก็ไม่กี่วันแล้วนะใช่
ตัวเลขมาตั้งแต่ข่าวแรกเลยนะคะ ถูกค่ะเราเตรียมพร้อม
นะคะคุณผู้ชมค่ะก็ติดตามกันต่อไปค่ะ